เรื่องนี้เกิดเหตุที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอออกมาร้องเรียนบอกว่า
คุณพ่อบุญธรรมของเธอโดนบุรุษพยาบาลตบหน้า ทำร้ายร่างกาย อา ค่ะ

ล่าสุดบุรุษพยาบาลที่ถูกกล่าวอ้างว่าไปทำร้ายร่างกายคุณพ่อของเธอ
ล่าสุดออกมาขอโทษแล้วนะคะ
บอกว่าขอโทษที่แสดงกิริยาไม่เหมาะสม
ยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายผู้ป่วย
ก่อนหน้านี้มีการเอาคลิปมามาเปิดเผยนะคุณผู้ชม
เป็นคลิปในห้องฉุกเฉินซึ่งพ่อของเธอไปรับการรักษาที่นั่น
ลักษณะของคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่ง
เนื่องจากว่าคลิปเนี่ยมันเป็นมุมเดียวนะคะ
ลักษณะเหมือนเนี่ยนะคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะ
คุณผู้ชม เหมือนไปผลักหน้าไปตบหน้าไหมคะ เนี่ย
บางคนบอกว่าเอ๊ะเหมือนจะเอาหน้าเอามือไปแบบ

บางคนก็บอกว่ามันเป็นการห้ามหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะ
ล่าสุดบุรุษพยาบาลที่ตกเป็นข่าว
แล้วก็มีคลิปนี้เผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
ก็คือ ที่ไปทำร้ายนายพินันประเคนทองอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ไปรักษาตัวที่ห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยนะคะได้เดินทางมาชี้แจง

แล้วก็มีตำรวจสภเมืองขอนแก่นร่วมรับฟังด้วย
เมื่อวานนี้นะเขายืนยันบอกว่าไม่ได้ทำร้ายผู้ป่วย
แต่เห็นผู้ป่วยใช้แขนข้างซ้ายเหมือนจะปัดอะไรสักอย่าง
ดิ้นจนเชือกที่ผูกไว้มันหลุดออก
ก่อนที่ผู้ป่วยจะลุกขึ้นมานั่ง
พร้อมกับเอามือไปแกะผ้าพันแผลที่ศีรษะออก
เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยก็คือป่วยเป็นเนื้องอกในสมองนะ
เขาก็เลยเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปคว้ามือผู้ป่วย
ไม่ให้แกะเชือกแกะผ้าที่พันที่บริเวณรอบศีรษะออก
แต่จังหวะนั้นผู้ป่วยเอามือออกมาก่อน
ก็เลยทำให้มือมันไปโดนและผู้ป่วยก็นอนลงมาเอง
เขาจึงบอกให้นอนนิ่งเดี๋ยวจะตกลงจากเตียง
พร้อมทั้งผูกเชือกมัดมือผู้ป่วย

ก็พยายามที่จะอธิบายคลิปนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เอาล่ะบุรุษพยาบาลเมื่อวานนี้ก็ขอโทษญาติ
บอกว่าขอโทษนะที่ทำให้รู้สึกว่า
มันเป็นการทำร้ายร่างกายที่ทำให้รู้สึกไม่ดี
แล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงบุรุษพยาบาลผู้ที่ถูกกล่าวหากันหน่อย
ถ้ามันเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมผมก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้ญาติ รู้สึกแบบนั้นนะครับแต่ว่า
วัตถุประสงค์ทั้งหมดที่ผมไปพูดกับคุณลุงเนี่ย
คือผมพยายามย้ำให้คุณลุงนอนอยู่นิ่ง
เหมือนคุณลุงจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะครับ
ผมว่าคุณลุงนอนอยู่นิ่งอย่าลุกขึ้น มันจะตกเตียง
มันก็เป็นแค่ประมาณสามประโยคที่คุยเท่านั้นเอง

ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมคนที่เอาเรื่องออกมาร้องเรียน
แล้วก็เอาไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ก็คือนางสาวสิรินทิพย์อิ่มใจเป็นลูกบุญธรรมของคนป่วย
คือนายพินันบอกว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
โดยยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษที่ปฏิบัติต่อผู้ป่วยรุนแรง

ก็ทำให้ญาติรู้สึกพอใจแล้วก็ไม่ติดใจสงสัยอะไรอีก
โดยอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกฝ่าย
ส่วนการดำเนินการตามกฎหมายก็จบลงด้วยการพูดคุย

คือสรุปเรื่องที่มันเกิดขึ้นจบสวยนะคะ ไม่มี อะไรละอืมนะครับ